เอาเตือนภัยกันหน่อยนะคะแถวแถวกาลสินค่ะ
เขาบอกว่าบางทีโรคจิตที่โชว์อวัยวะเพศ

บางทีเขาอาจจะไม่ใช่โรคจิตจริงเขาอาจจะเป็นขโมยก็ได้
เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสองปีค่ะ
เห็นโรคจิตควักอวัยวะเพศออกมาโชว์
ตกใจวิ่งหนีที่รถจักรยานยนต์ไว้ข้างทุ่งนาแบบนี้นะคะ
ไปให้คนมาช่วยพอเรียกคนมาช่วย
พอกลับมาเจ้าโรคจิตนั่นแหละกำลังงัดรถเธออยู่
งัดเบาะรถอยู่และได้ของไปด้วยนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนเรียบคลองชลประธานระหว่างหมู่บ้าน
คุ้มคลองหลวงกับบ้านกกอกตำบลเหนืออำเภอเมืองกาลสิน
ผู้เสียหายค่ะชื่อว่านางไพวันชาญสิทธิ์อายุห้าสิบสองปี

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ทะเบียนกาลสิน
เป็นรถของผู้เสียหายนั่นแหละจอดอยู่คันนี้ค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุตนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้ตรงนี้
แล้วก็ลงไปในทุ่งนาห่างจากจุดที่จอดรถห้าสิบเมตร
จะไปเก็บต้นกกมาทอเสือขาย
ขี่รถจักรยานยนต์สีดำมาไม่ทราบยี่ห้อเหมือนกันนะคะ
บอกเห็นไม่ค่อยชัดมาจอดหลบอยู่ในพุ่มไม้ข้างถนน
ห่างจากรถของตัวเองน่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรคุณตำรวจ
จากนั้นค่ะชายคนนี้เดินออกมาจากพุ่มไม้ถอดกางเกงปุ๊บ
หันหน้ามาหาเธอเลยค่ะโชว์อวัยวะเพศแบบอล่างชาง
ตัวเองเห็นท่าไม่ดีนะคะตกใจกลัวจะเกิดอันตราย
และอยู่คนเดียวในทุ่งนาด้วยค่ะวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
ลืมรถของตัวเองค่ะ พอชาวบ้านและตัวเองเนี่ย
กลับมาอีกทีจะมาดูซิเจ้าโรคจิตมันยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะแต่เปลี่ยนจากโรคจิตเป็นโจรแล้ว
เพราะว่ากำลังงัดเบาะรถจักรยานยนต์ของเธอเอง
ทุกคนตะโกนไล่คนร้ายค่ะวิ่งหนีไปขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งแอบจอดอยู่ในพุ่มไม้หลบหนีไปนะคะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ต้องตรวจสอบรถของเธอด้วยเนี่ยนะคะ
พบว่าที่เบาะรถเนี่ยมันมีกระเป๋าพลาสติกซึ่งข้างใน
มีแหวนทองสองวงน้ำหนักวงละหนึ่งสลึง
เงินสด ห้าพันหกร้อย บาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
โทรศัพท์ก็ประมาณสามหมื่นบาทเอกสารต่างหายไปหมดเลย
เพราะว่าเธอเก็บไว้ใต้เบาะรถเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนระบุว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าผู้เสียหายยังคงให้การสับสน
จากยังอยู่ในอาการตกใจนะคะส่วนผู้ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ
ซึ่งชุดสืบสวนจะได้ลงพื้นที่หาข่าวติดตามตัวคนร้ายอีกครั้งค่ะ